บนท้องถนนสักหน่อยคุณผู้ชมค่ะก็เป็นเรื่องของการจอดรถริมถนน
ซึ่งสวนทางกับที่กฎหมายกำหนดค่ะหันหัวรถสวนทางเดินรถเนี่ย
จอดแบบนั้นไม่ได้นะคะแล้วเวลาตำรวจไปเตือนก็เถียงตำรวจด้วยค่ะ
กระบะคันนี้ค่ะ ตรงไหนอะพี่กฎหมายกฎหมายข้อไหนพี่

การจอดรถนะครับคุณเดินรถทางซ้ายคุณต้องจอดรถฝั่งซ้าย
แล้วแล้วผมจอดฝั่งถนนตรงไหนครับ

แต่ว่าคุณ หัวตรงไหนก็ได้ไหมครับ

กฎหมาย ข้อไหนข้อกฎหมายข้อไหน พี่ตำรวจ เดินรถนี่ไงแล้วก็ คุณเดินรถไม่

ผมอยากจะรู้ว่ากฎหมายข้อไหน
จอดรถไม่ชิดกับทางด้านซ้ายแต่ก็ยังฝืนต่อเถียงตำรวจ
นะครับเราก็ นะครับนะฮะเขาบอกกฎหมายข้อไหนย้อนทาง

โอเคนะอย่าลงให้ความเสียหายนะ อ๋อไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรมันเรื่องของผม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
มีกฎหมายข้อไหนห้ามจอดตรงนี้
ซึ่งทีมข่าวของเราค่ะก็ไปคุยนะคะกับรองสารวัตรจราจรสภ.เมืองราชบุรี
ซึ่งก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนประมาณ สี่โมงเย็น

ตรงนี้เป็นฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลราชบุรี
ก็กำลังทำงานอำนวยความสะดวกทางถนนเป็นเวลาเร่งด่วนนะคะ
จนกระทั่งรถกระบะคันนี้มาจอดรถแบบไม่ชิดขอบทางด้านซ้าย

ซึ่งตำรวจบอกว่ามันเป็นการทำผิดกฎจราจร

นอกจากไม่ฟังนอกจากโต้เถียงแล้วก็เอา มือถือขึ้นมาถ่ายคลิปด้วยนะคะบอกไม่มีกฎหมายห้ามจอดแบบนี้นะคะ ตำรวจบอกไม่ได้โต้ตอบอะไรก็ทำตามหน้าที่ก็ออกใบสั่งเพราะว่าผิด ผิดกฎหมายพรบ.
ไม่จอดชิดหรือขนานทางซ้ายแล้วก็จอดรถไม่หันหัวรถไปทางเดียวกับทางเดินรถ
ซึ่งก็อยากอธิบายคุณผู้ชมดูตรงนี้จริงแล้วมันอันตรายนะคะจอดแบบนี้
เวลาออกรถก็อันตรายด้วยเพราะฉะนั้นตำรวจเขาบอกว่า
อยากให้เข้าใจว่าเส้นนี้ห้ามจอดในช่วงเร่งด่วน
เพราะว่ามันเป็นที่ตั้งของหน่วยงานราชการเยอะนะคะทั้งโรงพยาบาลโรงเรียน
โดยเฉพาะคนที่มาใช้โรงพยาบาลราชบุรีก็เร่งรีบอยู่แล้ว
อยากให้เข้าใจและเห็นใจการปฏิบัติงานของตำรวจด้วยค่ะ
รถไม่ชิดกับทางด้านซ้าย จอดย้อนทางนะปกติเดินรถทางซ้ายเนี่ยคุณก็ต้องจอดรถทางซ้าย นะครับแต่เวลาไปจอดรถย้อนทางหรือไม่ชิดกับทางด้านซ้ายเนี่ยเวลาการที่เราจะนำรถออก นะครับรถที่สวนมานะของทางเดินรถมันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
แล้วส่วนรถที่มาด้านหลังเขาก็อาจจะมองไม่เห็นนะครับ
เพราะว่ามันเป็นการจอดที่อันตราย
ผมก็เลยต้องเขียนครับเพราะว่า ในขณะนั้นเขาก็บันทึกภาพผม
ถ้าผมเนี่ยไม่เป็นไรนะครับแต่อย่าทำให้ เกิดความเสียหาย

ไปสั่งให้เขาไปให้เขาไปดำเนินการเอง
สุดท้ายก็สรุปว่าโดนใบสั่งนะคะ

เพราะจริงถ้าไปจับข้อกฎหมาย
มันก็มีนะคะพรบจราจร ทางบกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา ห้าสิบสี่ วรรค
บอกว่าผู้ขับขี่ต้องจอดรถทางด้านซ้ายของทางเดินรถ
และจอดให้ด้านซ้ายของรถขนานชิดขอบทาง
ไหลทางในระยะไม่เกินยี่สิบห้าเซนติเมตร
เพราะฉะนั้นคนขับรถกระบะคันนี้เนี่ย
จอดรถด้านขวาของทางเดินรถ
หันหัวรถสวนทางกับรถคันอื่นด้วยก็ฝ่าฝืนนะคะ
ถามว่ามีกฎหมายข้อไหนก็กฎหมายข้อนี้ล่ะค่ะนะคะ
ทีมข่าวเนี่ยก็คือไปสำรวจตรงโซนจุดที่เกิดเหตุด้วยนะคะ
จะเป็นสนามกีฬาจังหวัดราชบุรีซึ่งเปิดให้เป็นที่จอดรถ
สำหรับประชาชนที่มาใช้บริการโรงพยาบาล
รอบก็จะมีกล้องวงจรปิดมีรปภคอยดูแล

แต่ตรงจุดที่เป็นปัญหาเนี่ยประชาชนส่วนใหญ่ก็ยังจอดริมถนน
มันก็เลยช่วงเวลาเร่งด่วนอย่างที่บอกตรงนี้เป็นสถานที่ราชการเยอะ
ตำรวจก็บอกว่าจะทำให้เกิดปัญหารถติด
แล้วก็สำคัญก็คือบางทีรถพยาบาลรถกู้ภัย
จะรับส่งผู้ป่วยในช่วงเวลาเร่งด่วนก็ทำได้ยากลำบากค่ะ